ต่อยกันเปล่า เอ้ย เป็นผู้หญิงไม่เอาเราใจเย็น อ๋อ เอ้ยเอ้ยโอ้โห ไม่ได้หมายถึงน้ำแข็ง
หมายถึงคนในข่าว นั่งกงพญานาคตาฉ่ำตาเยิ้ม แล้วเนี่ยท้า อ๋อ อ่า
ต่อยกันเปล่า คนที่ท้าเป็นพระพระน้อยแต่เต็มร้อยเหลือเกินค่ะอืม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
เจ้าผิดที่นั่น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
เอาว่ามีกันบ้านมา พอแล้วพอแล้ว อย่าไปเห็นเพิ่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออเพิ่นแจ้งความจับได้
มาจุระเพิ่นบ่ได้มา คนนี้ไม่สู้ เออ โอ้ย
เอ้ย นี่ ถอดอังสะออกเลย

นักข่าวอยู่ตรงนั้นนักข่าวยังต้องหลบเลยอะ

ศอกเอาจัดมาให้หมดเลย

เนี่ยตรงนี้เหมือนกับร้านขายของชำใช่ไหม
ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเนี่ยเขากลัวแหละ
กลัวก็ต้องหนีก่อนพระน้อยอายุหกสิบปีค่ะ
ซึ่งพระท่านมาจากวัดศรีสว่างที่หนองบัวลำพูมาเยี่ยมญาติไง
ที่บ้านบ่อศิลาที่บ้านดุงของอุดรแล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
ทีนี้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเพราะว่าพระไม่พอใจ
ที่มีคนไปถามว่าเป็นพระจริงไหม
ทำไมมานั่งโก๊งอะไรอยู่ตรงนี้แล้วตาฉ่ำตาเยิ้มอยู่หน้าร้านค้า
มันผิดศีลนะ แล้วพระท่านตอบแบบไหนอะ อืม
ลับมาเยี่ยมญาติที่นี่แหละแล้วก็จำวัดจำวัดดงหวาย
แล้วก็ยอมรับว่าก็โก๊งจริงอะโก๊งเป็นยาทำไมไม่ได้เสพยาบ้าสักหน่อย
กันสิเนี่ยถอดอังสะแขวนเครื่องทิ้งยกตั้งกาดแบบนี้

นี่ไงคนก็ถามคนดูก็คอมเมนต์ว่าเออเป็นมวยเป็นมวยนี่นะ
นักข่าวถอยแล้วนะแต่พระน้อยไม่ยอมหยุดค่ะ
เดินใส่แบบเต็มร้อยเดินไปต่อยนักข่าวชาวบ้าน
ผู้ใหญ่บ้านต้องไปห้ามทับห้ามศึก
แล้วล่าสุดทาง นายอำเภอในอำเภอบ้านดุงค่ะ
อำเภอสามารถสั่งให้ทางอศตรวจสอบ
ตอนนี้พระน้อยเป็นอดีตพระแล้วนะคะ

โอ้โห นี่วันนี้มันเป็นข่าวเช้าหัวร้อนจริงนะ